เมื่อสักครู่เป็นโรงเรียนหอวังใช่ไหมตรง แถวลาดพร้าวนะคุณผู้ชมฮะ ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้หลังเลิกเรียนบ่ายสามโมงครึ่งบดินเดชาที่รามคำแหงฮะ
น้องเขาเลิกเรียนก็กำลังจะเดินกลับบ้านแล้ว มีวัยรุ่นหมวกกันน็อกนะ ค่ะ
ยืนดักเลยจะเข้าไปขโมยพระเกี้ยวอะ ที่ติดอกเสื้อ พระเกี้ยวติดอกเสื้อ

บ่ายสามโมงครึ่งกล้องหน้ารถของผู้ปกครองคันหนึ่งเนี่ยถ่าย ไว้ได้หมดเลยครับ ค่ะ ใช่คือเห็นเหตุการณ์หมดเลยนะคลิปนี้เนี่ยประมาณสักสองนาทีแล้วเขาแชร์ในกลุ่ม Open Chat ของโรงเรียนบดินทร์น่ะ เออ ใช่ครับแล้วเนี่ยวัยรุ่นที่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยมากันสองคนนะเหมือนยืนดักเลยอะ ยืนดักกลุ่มนักเรียนคนนี้มีน้องคนหนึ่งเนี่ยโดนกระชากคอเสื้อไปครับแต่อ๋อ
นักเรียนอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนตัวใหญ่กว่าเลยยื่นมือไปค้ำคอวัยรุ่นที่สวมหมวกกันน็อกไว้
วัยรุ่นชายอีกคนที่ใส่หมวกแก๊ปแล้วก็ใส่แมสด้วยเนี่ย
เห็นท่าไม่ดีต่อยนักเรียนชายเข้าไปครับ
แล้วก็กระชากเข็มพระเกี้ยวสัญลักษณ์ของโรงเรียนที่ติดบนเสื้อของน้องไปด้วยฮะ
ทีมข่าวถามเรื่องนี้ไปยังพันธุ์ตำรวจเอกกันตะพล
เป็นผู้กำกับสนวังทองหลางในท้องที่เนี่ยบอกว่า
ท่านก็ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะเพราะทางผู้ปกครองและครู
พานักเรียนมาแจ้งความไว้แล้วครับ ค่ะ
เด็กในบาดเจ็บด้วยเด็กมีแผลฟกช้ำที่ใบหน้าครับ
แล้วก็ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาล
แล้วก็ให้สายตรวจของตำรวจไปเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณแถวๆนั้นละ
คาดว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นนักเรียนต่างสถาบัน
จะมาชิงเครื่องหมายโรงเรียนครับ
เพื่อจะเอาไปทำอะไรรู้ไหมฮะเอาไปอวดกัน

คือว่าค่าเจ๋งค่าแน่ค่าได้พระเกี้ยวมาแล้ว
บอกเนี่ยข้าไปขโมยพระเกี้ยวของเด็กบดินมาได้

แม่จริงไปซื้ออะไรอย่างอื่นก็น่าจะดีกว่านะ

คือดูพฤติการแล้วเนี่ยเขาไม่ได้หวังประสงค์ต่อทรัพย์อะไรเลยนะ

หลังจากนี้นะต้องตรวจตราให้มันถี่มากขึ้นครับ
แล้วคือคุณผู้ชมคิดดูเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานใช่ไหม

เมื่อวันอังคารที่โรงเรียนบดินเขาเพิ่งมีพิธีมอบพระเกี้ยว

เรื่องนี้ผู้ว่ากทมอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยบอกว่า

กิจครับ รายงานมาเลย มีจุดเสี่ยงตรงไหนเนี่ย รายงานมาเลยนะ
จะได้ให้เจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยครับโดยจะเน้นโรงเรียนของกรทมก่อน
เพราะไม่มีกำลังพอจะไปดูแลทุกโรงเรียนครับแล้วเดี๋ยวจะต้องประสานตำรวจท้องที่
มาช่วยเพิ่มเติมด้วยกับเทศกิจ โรงเรียนไหนมีจุดเสี่ยงเสี่ยงยังไง
ตรงไหนมืดตรงไหนเปลี่ยวไฟไม่ค่อยติดมีต้นไม้บดบังสายตา
แจ้งมาเลยให้ แจ้งเข้ามาได้จะรีบไปปรับปรุงให้ครับ ค่ะ
ตอนนี้คือกรทมเองในแง่ของ การดูแลเนี่ยเราให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เจ้าที่ทำความสะอาดเนี่ยรายงานจุดเสี่ยงเข้ามาเพราะเรามีเจ้าที่ที่แบบ
กรทมเองก็จะพยายามเอาเจ้าที่ลงไปแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้มากที่สุดนะ
ร้องเรียนเข้ามาถ้าเกิดมีประเด็นเดี๋ยวเรารีบไปแก้ไขให้
ก็มีตรงไหนก็แจ้งเข้ามาเลยครับตรงไหนที่จุดเสี่ยงจุดที่ไฟขาด
จุดที่ต้นไม้ไปบังไฟเดี๋ยวเราไปดูแลให้ครับ
อาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมก็บอกนะครับว่าหลังจากนี้อาจจะต้อง
ฝากไปถึงบรรดาพนักงานที่ทำความสะอาด
เจ้าหน้าที่เทศกิจที่เขาตื่นแต่เช้าตรู่
เขาต้องทำงานตั้งแต่เช้าตรู่ตีสี่ตีห้าเนี่ย
อาจจะต้องให้พวกพี่ๆเขาช่วยเป็นหูเป็นตา
เป็นตาสับปะรดดูเลยโรงเรียนไหนเนี่ย
มีเด็กนักเรียนกำลังเดินไปเรียนแล้วมีคนพฤติกรรมน่าสงสัย

เพราะเอาจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กหอวัง
ตอนนั้นผู้ว่าก็ลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันก่อน
แล้วก็ไปชมพี่แก้วพนักงานกวาดถนน
เพราะพี่แก้วก็เหมือนกับให้ข้อมูลเบาะแส
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรพี่แก้วเห็นเหตุการณ์พอดีนะคะ

เดี๋ยวทีมข่าวก็พยายามติดต่อทางด้านประธาน

สี่ เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
แล้วก็รวมถึงจะคุยกับทางโรงเรียนเกี่ยวกับมาตรการ
รักษาความปลอดภัยต่างรอบรั้วโรงเรียนด้วยนะคะ